คุณผู้ชมครับเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาล
หรือว่ารอตเตอรี่สามสิบล้านนะครับ

ระหว่างครูปรีชาครูในพื้นที่กาญจนบุรี
ที่ไปแจ้งความว่าลอตเตอรี่ตัวเองหาย

แต่ว่าคนเอาไปขึ้นเงินคือตำรวจเกษียณในพื้นที่

เมื่อวานนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ได้แถลงผลการตรวจลอยนิ้วมือนะฮะ

ในสลากมันเห็นอยู่ชัดอยู่สองรอย

แต่ครูปรีชาเมื่อวานมีข่าวบอกว่า
อย่าเพิ่งฟันทงอย่าเพิ่งสรุปนะ

เขาบอกเป็นหลักฐานเด็ดต้องไปว่ากันถึงชั้นศาล
และวันนี้ครูปรีชาได้เปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ฟังเสียงครูปีชาที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
เชื่อไหมครับขณะนี้เจอพยานเจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด เจอหลักฐานต่างๆที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง ขอพูดคำว่าไอ้โม่งนะ
แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า ลอตเตอรี่อันเนี้ย เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน อยู่ในพื้นที่ตลาดนัดเรซิตี้
มีจริงไหมจริง แต่เขาขอสงวนก่อนไม่ขอเปิดทางสื่อมวลชน
เพราะเป็นเรื่องของกระบวนการศาลอย่างที่คุณครูได้เรียนแจ้ง
นี่แหละฮะครูปรีชาไคร่ครวนบอกว่าสลาก รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบสามสิบล้านที่หายไปเนี่ย
ตนมีหลักฐานสำคัญก็คือตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ของธนาคารแห่งหนึ่งในตลาดเรสซิตี้อำเภอเมืองกาญจนบุรี
เห็นภาพคนเก็บสลากชุดนี้ไปได้ซึ่งทราบนานแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ขอว่าอย่าเพิ่งเปิดเผย
จนกระทั่งมีกระแสหลังทราบผลการตรวจลายนิ้วมือ
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ว่าพบลายนิ้วมือของ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมลทำให้กลายเป็นกระแสว่าเรื่องนี้จบแล้ว
ซึ่งครูปรีชาบอกว่ายังไม่จบเพราะตนมีพยานหลักฐาน
ที่ตำรวจต้องพิจารณารวมถึงกล้องวงจรปิดด้วย
วันนี้ก็เลยเปิดบ้านให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก
ให้เห็นวิถีชีวิตว่าอยู่กับภรรยาและลูกสาวหนึ่งคน
ให้ดูสลากจำนวนมากที่ซื้อทุกงวดงวดละหลายชุด
พร้อมกับเอาเกียรติของความเป็นครูยี่สิบกว่าปี
ได้รับรางวัลครูดีเด่นมากมายมายืนยันว่าเป็นเจ้าของสลากจริง
และหลักฐานที่บอกว่าเป็นลายการสั่งซื้อสลากก็มีจริง
เพียงแต่ว่าตนไม่อยากตอบโต้เท่านั้น
ชุดนี้นะครับคือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่

แล้วก็รับลอตเตอรี่จากแม่ค้าซึ่งคุณครูได้สั่งลอตเตอรี่มา
จำนวนสี่ชุดชุดละห้าใบ
แล้วก็อันนี้คือสถานการณ์จำลองนะครับ
เมื่อรับลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วคุณครูก็ใส่กระเป๋าเสื้อเชิด
ตัวนี้ซึ่งเป็นเสื้อตัวนี้อย่างแท้จริงครับ
เมื่อใส่กระเป๋าแล้วคุณครูก็เดินตลาดนัด
ก็ไม่รู้ว่าหายตรงไหน เมื่อวันที่สี่พฤศจิกธันวาคมเนี่ย ก็มีไอ้โม่งมาที่โรงเรียน ไอ้โม่งท่านนั้นเป็นใครทุกท่านคงทราบดีนะครับ มาที่โรงเรียนของคุณครู
แล้วก็มาแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม

มาเพื่อขอดูข้อมูลหลักฐานในโทรศัพท์ของคุณครู
ว่าคุณครูมีข้อมูลหลักฐานที่เป็นไลน์สั่งจองลอตเตอรี่หรือเปล่า
ถ้าวันนี้คุณครูเนี่ย มีหลักฐานเป็นไลน์น่ะ
แสดงตนว่า วันนี้แม่ค้าสั่งมีการสั่งลอตเตอรี่เลขสองหกจริง
ผมยินดีให้ทางนู้นคืนเงินให้คุณครูเลย
คุณครูก็เอาคลิปหรือไลน์อีกอันหนึ่งของแม่ค้า

ลายที่สั่งเนี่ย มีอีกที่หนึ่ง
แต่เนื่องจากเห็นท่าทางพิรุษของเขาแล้ว

ว่าลายวันที่สามสิบเอ็ดไม่มีการสั่ง
แต่เชื่อไหมครับว่าคุณครูอะ

เป็นหลักฐานทาง ทางด้าน กระบวนการศาล

ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับครับเพราะคุณลุงจรูน
นำลอตเตอรี่ของผมไปขึ้นเงินเขาก็ต้องมีของเขาอยู่แล้วนะครับ
เพราะอาจารย์พิชาเองจับลอตเตอรี่แบบนี้ครับ
คือลอตเตอรี่ที่เป็นซองพลาสติก ดังนั้นซองพลาสติกเนี่ย
ก็ไม่สามารถจะมีลายนิ้วมืออาจารย์ก็ไปทุกที่ครับ
ที่ทาง ตำรวจให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ขอความร่วมมือมานะครับ
ดังนั้นเมื่อเราไปแล้วผลลายนิ้วมือของเราไม่มี
ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่นะครับ
คนที่เอาไปขึ้นเงินก็มีลายนิ้วมืออยู่แล้ว
เป็นที่เอกฉันนะครับแต่จริงแล้ว
สิ่งต่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นก็คือสิ่งที่ตำรวจ
ทุกท่านจะต้องทำงานกันต่อไปนะครับ
ก็เป็นในมุมของครูปรีชานะคะทีนี้เนี่ยก็ต้องไปถามแม่ค้าด้วยล่ะ
เจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลแม่ค้าขายสลาก
อยู่ที่ตลาดเรซิตี้ก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์
เจ๊เกียวยังยืนยันนะคะว่าครูปรีชาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้
ไม่เข้าข้างใคร พูดเฉพาะส่วนที่ตัวเองเห็น ครับ
แล้วก็คิดเอาไว้แล้วว่าผลการตรวจลายนิ้วมือต้องออกมาเป็นแบบนี้

พลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดตรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
ก็เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้นะคะ
ก็บอกว่ายังไม่สรุปผลการสอบสวนว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
แม้จะมีผลตรวจลายนิ้วมือบนสลากโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่บอกว่ามีลายนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูลวิมล
แต่ก็มีลายนิ้วมือของบุคคลอื่นแฝงอยู่ด้วย
แต่ว่าไม่สามารถตรวจสอบได้อะค่ะ
ในทางสอบสวนครูปรีชาก็ยืนยันว่าจับสลากแต่ที่จับเนี่ย
พลาสติกมันหุ้มสลากอยู่ก็เลยไม่มีลายนิ้วมือ
เนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยผลที่ตรวจก็เป็นผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
แค่นั้นยังไม่สามารถสรุปคดีได้
เอาเหรอฮะอ่า
ตำรวจบอกว่ายังมีหลักฐานสำคัญอีกสองชิ้นด้วยนะครับ
ที่กำลังตรวจพิสูจน์เดี๋ยวรอให้ทราบผลก่อน

โดยจะประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดอีกครั้ง
ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เพื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
รวมถึงผลการสอบสวนจากกองปราบด้วย
คาดว่าจะสรุปผลคดีนี้ได้ภายในเดือนมกราคมนี้
นั่นก็คือว่ายังไม่ยังไม่สรุปนะฮะ

ว่าเป็นของร้อยตำรวจโทจรูนนะครับ

ขบวนการพวกนี้ยังไม่จบง่ายแว่วมาว่ากำลังมีความพยายามสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา

เพราะหากเรื่องนี้เป็นไปตามความถูกต้องเพื่อนคนนี้ต้องซวยแน่
ไม่รู้ทนายตั้มหมายความว่ายังไง ค่ะ